คนขับรถกระบะฝ่าสายฝนปรากฏว่าไปชนกับต้นไม้

คือแทบจะเอาครึ่งของรถไปชนตรงกลางต้นไม้

ฮะ เหตุการณ์นี้เคราะห์ร้ายรถเคราะห์ร้ายก็คือกระบะโตโยต้าหมายเลขทะเบียนบอใบไม้ฉอชิง โอ้ยมือ

ตรังชนกับต้นไม้ริมทางตรังทุ่งสง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในตำบลกะปางอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
สภาพรถเนี่ยกลางคันเลยเห็นไหมฮะ
ตัวกลางคันไปชนโอบล้อมต้นไม้เอาไว้
รถกลายเป็นตัวอยู่คนขับเคราะห์ร้ายก็ตายคาที่ฮะ
ชื่อว่าคุณกิติโชคบัวเพชรอายุ ห้าสิบสี่ ปี
เป็นชาวจังหวัดตรังสภาพคอหักแล้วร่างติดอัดกับพวงมาลัย
ตำรวจภูทรกระปางตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
สันนิษฐานว่าเบื้องต้นน่าจะมีความพยายามเบรกแล้วล่ะ
ความพยายามเบรกเพราะว่าเจอรอยครูดอยู่กลางถนน
แต่เอาไม่อยู่เลยไปชนกับต้นไม้
ครั้งนี้เพราะเป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของฝนด้วย
สันนิษฐานแบบใหม่ว่าน่าจะเกิดจากความรีบ
เอาแน่นอนนี่เกิดจากความรีบรีบเพราะอะไร

เป็นพนักงานของบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
ต้องเข้างาน สิบหกนาฬิกา สี่โมงเย็น
แต่ตอนเกิดเหตุคือบ่ายสามโมงกว่า
สันนิษฐานว่าฝ่าความเร็วฝ่าสายฝน
เพื่อไปให้ทันกับการเข้างาน สิบสี่ นาฬิกา
จนเกิดอุบัติเหตุสลดใจครั้งนี้ฮะ ค่ะ

ต้องไปให้ก่อนเวลานะครับเพื่อความปลอดภัยด้วย นะคะ